อะลอยกระทงที่ผ่านมา
หลายคนเขาก็มีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป

ขอโชคขอลาบเฉยเลย
มาขอโชคขอลาบจากต้นกล้วย

ไปดูกันหน่อยทำไมต้องมาที่ต้นกล้วยต้นนี้

เดือนสิบสองและที่สำคัญวันนั้นมันเกิดปรากฏการณ์

โอ้โหหลายคนมีความเชื่อเรื่องของโชคลาภไง ค่ะ
บางคนบอกมองเป็นวันอุบาท

แต่บางคนบอกว่าก็เชื่อเป็นวันดี

แต่บ้านเลขที่ตรงนี้ครับบ้านเลขที่หนึ่ง
ที่อยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
ไปเจอกับเจ้าของบ้านคุณสิรินันเรียบร้อย
เธอชวนพักพวกออกมาเธอบอกว่านี่คือเลิกดีงามดี
เพื่อนบ้านญาติพี่น้องมากันเพียบ
มากราบไหว้กล้วยตานีพญานาค
โชคได้ลาบแน่นอนแล้วดูนี่เห็นไหมแทงพรวดแล้วก็โค้งเว้าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คือเจ้าของบ้านนะคุณสิรินันเล่าว่าสามีของเธอไปที่สวนหลังบ้าน
แล้วบังเอิญเห็นกล้วยตานีต้นหนึ่งมันแปลก
เชื่อว่านี่เป็นการควบรวมกัน
เป็นการมิกซ์กันรวมกันฟิวชั่นกัน
ระหว่างพญานาคกับเจ้าแม่ตานี
โอ้โหมันจะเป็นยังไงล่ะ ให้โชคคูณสอง เออก็ว่าอย่างนั้นไงก็เลยชวนเพื่อนบ้านมาขอโชคขอลาภกัน ยังไงอะ คูณเลยเหรอ
แล้ววงไปอย่างนี้แล้วสิ่ง
ที่เห็นน่ะชาวบ้านเขาไม่ได้เห็นเป็นตัวเลขนะ ใช่ นั่นแหละครับ ชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่คือใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเจ้าแม่ตานี คุณเห็นเหมือนหน้าคนไหม เฮ้ย แต่เหมือนลักษณะที่ดิฉันเห็นมันหัวกะโหลกมากกว่า อ่าแล้วแต่จะมองแล้วแต่จะคิดจินตนาการกัน แล้วจะให้คิดเป็นยังไงได้นอกจากหัวกะโหลก
แต่ดูแล้วเนี่ยมันก็มีความเข้มขลังอยู่

เดี๋ยวตัดเครือออกมาแล้วก็ไปกินกันดีกว่า มีแป้งแล้วนี่

แล้วก็ฝาน กล้วยแขก

แต่ให้ดูกันอย่างนี้เป็นเรื่องความเชื่ออย่างว่าเวลาเรามองเวลาเราเห็นอะไรเราก็คิดจินตนาการ
บางคนถ้าถามผมนะผมก็มองว่าเห็นเป็นเหมือนหน้ารือสีที่มีแบบว่าเครายาว
ดิฉันเหมือนเห็นเป็นลักษณะเหมือนหัวกะโหลก เนาะ ดิฉันเห็นเหมือนน้องใบตอง เออ
คุณผู้ชมเห็นเป็นยังไงส่งข้อความไลน์มาคุยกันได้นะครับ